แต่ละช่วงแต่ละฤดู แต่ละภูมิภาคของเราก็ มีอาหารการกินที่แตกต่าง ค่ะ อืม
เขาบอกว่าเนี่ยทางอีสานก็ไปจับไข่มดแดงทางภาคเหนือเขาก็มีไข่แมงมัน
แต่เนี่ยที่ดูเนี่ยนะคุณผู้ชมนะแถวจันทบุรีที่นี่เขาไปจับนางฟ้า
เฮ้ยไปจับนางฟ้าเฮ้ยถึงว่าเมื่อคืนมีคนมาตามจับมา
ไม่ได้จับคุณแล้วคุณก็ไม่ใช่นางฟ้า
ทำไมอะทำไมคุณว่าดิฉันไม่ใช่นางฟ้า
คุณไม่ใช่นางฟ้า ทำไมอะ
คุณไม่ต้องไม่ต้องมาสายไม่ต้องมาสาย
เอาก็คุณบอกเขาไปตามจับนางฟ้าถึงว่าคนมาตามเยอะเลยใช่ไหม
ไม่ใช่คุณ ไม่ใช่คุณ

ที่เขาบอกว่านางฟ้าเพราะสิ่งที่จับอยู่มันมีปีก
ราวกับว่าบินอยู่บนสวงสวรรค์

แต่อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมไปดูนี่คือตัวจักรจันทร์
เขาเรียกแบบอุปมาอุปมาอีกอย่างว่านางฟ้าครับ
ใช่หลายคนก็เรียกดิฉันว่านางฟ้าเหมือนกัน

เขาอุปมาอุปไมย
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลทัพช้างอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีฮะ
ช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นฤดูแห่งการล่าจักรจันทร์
ช่วงเย็นชาวบ้านเขาจะเปิดไฟนีออนแสงสีม่วงเอาไว้ที่ต้นลำไย
พร้อมกับปูผ้าใบที่บริเวณสวนลำไยตรงนี้
ซึ่งเป็นของคุณอ้อคุณกล้าวทานทิพย์แผ่นทอง
คุณอ้อเล่าให้ฟังพอค่ำแล้วจักรจันทร์ที่มันโตเต็มวัยจะบินมา
แล้วมันมาตกที่บริเวณไฟนีออน
ก็เปิดไฟไว้ล่อแมงแล้วดูดิเวลามันลอกคราบออกมาแบบนี้

เดี๋ยวเขาเรียกงั้นเหรอเดี๋ยวผมจะเชื่อแล้วนะเนี่ย
ฮะ มันเป็นเพลง มี มันหนาวแสงนีออนเหรอไม่มี แต่มันชอบแสงอย่างนี้มันเลยวิ่งเข้าใส่อ๋อ
เวลาประมาณสักสามทุ่มชาวบ้านเขาจะออกตัวบึ้นไปล่าตัวอ่อนจักรจันทร์
ที่เห็นตัวอ่อนนะที่ออกมาจากการลอกคราบใหม่นะตัวอ่อนนิ่มเลยครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วเขาใช้ไฟฉายคาดไว้ที่หัวแบบนี้แล้วก็ไปส่องดูนี่แหละ
ที่เขาบอกว่านางฟ้า ขาวมีปีกตัวอ่อนอย่างนี้นี่แหละ
คือแปลว่าหลายคนที่บอกดิฉันเหมือนนางฟ้าก็คือดิฉันดูเป็นตัวอ่อน
ไม่ได้อ่อนแต่ตัวด้วย
เขาบอกว่าแต่ละคนฝีไม้ลายมือก็ไม่เหมือนกัน

อย่างที่บอกแล้วแต่ความชำนาญ
สำหรับราคาจักรจันทร์นะเอางี้เขาจะแบ่งเป็นตามอายุวันนะ

ภาระอะไรของคุณใบตองคุณพาผมมั่วอีกแล้ว
เรื่องของเรื่องตัวที่อายุเยอะแก่แล้วนะขายอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท

ใช่นะแต่ถ้าช่วงต้นฤดูจะขายได้กิโลกรัมละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเชียวนะ

ราคาจะเพิ่ม สามถึงห้า เท่าตัวเลยทีเดียว
เยอะนะแล้วยังไงต่อผมพูดถึงเรื่องของราคาตัวที่อายุเยอะแล้วใช่ไหม
แต่ถ้าตัวอ่อนขาวกลมอวบ

ตัวนางฟ้า จะอยู่ที่ ตัวท็อปอะตัวท็อปอะ แบบที่คุณอะแบบที่คุณชอบอะเท่าไหร่
โอ๊ยโอ๊ยไม่รู้เหมือนกัน
ตัวแบบที่ตัวท็อปอ่อนแบบขาวแบบที่คุณชอบตัวเท่าไหร่ขายยังไง
ผมขออนุญาตไปที่ตัวจักรจันทร์ตัวอ่อนก่อนนะน้องใบตองนะ
เอาดิฉันก็พูดถึงตัวนางฟ้าไง
ตัวท็อปพันนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังใหม่
ตัวอ่อนอยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาท

ใช่ยังขายอยู่ที่จันทร์นะถ้าข้ามจังหวัดเผลอเป็นพันได้นะ
ทำเล่นไปถามว่าจักรจันทร์พวกนี้เอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง

คายลิ้นออกมาเร็ว
ใช่ไหมคลุกหน่อยกับเกลือหน่อย

ส้มตำที่ใส่เอาจักรจันทร์ทอดใส่ลงไป
แล้วนะแล้วก็โรยหน้าไปแบบนี้

ทำเล่นไปมันคือของดีของอร่อยเลยนะ
ส้มตำนะถ้าสับแบบนี้นะคืออร่อย

ผมไม่แน่ใจ เฮ้ยเป็นยำมะม่วงใส่ไอ้นี่ไงจักรจันทร์
นี่ยำมะม่วงเห็นไหมยำมะม่วงใส่จักรจันทร์
เฮ้ย ทำเล่นมันน่ากินอะ

อยากได้ลองกินสักหนึ่งคำสองคำเมนูที่ทำมาจากนางฟ้าแบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นตัวอ่อนตัวท็อปตัวแก่ตัวอะไรก็น่ากินทั้งนั้น
ปกติเวลาคุณจะซื้ออย่างนี้คุณจะซื้อตัวนางฟ้าเลยไหม
ก็ต้องซื้อตัวท็อปเลยถ้ามีโอกาส
แล้วเราทรัพย์กำลังทรัพย์เราพอเหรอ?

เป็นเป็นหนี้ก่อนได้ อุ้ยอย่าถามนี่ไม่ต้อง ยืมใคร
ตอบไม่ถูก